บ้านผมถึงที่บ้านนู้นแต่หมายถึงว่าบ้านเกิดเมืองนอนผมพิศนุโลก

เออที่นี่ครับเขาบอกว่าคนมีความรักหัวใจมันพองโต
ถ้าได้เจอกับสิ่งนี้ไม่ใช่สาระเป๋าธรรมดา
เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเขาบอกว่าช่วงนี้ร้านนี้ต้องเร่งกันทำเลยทีเดียว
กับการผลิตสาระเป๋าคุณภาพของร้านเฮียซูมสาระเป๋าโบราณ
สาขาราชพฤกษ์ถนนพระองค์ดำตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ถามว่าอยู่แถวไหนตรงข้ามกับตลาดนัดราชพฤกษ์หาเจอแน่นอน
ที่นี่มีให้เลือกประมาณสักสามสิบห้าไส้
แล้วเขาแถมอะไรให้รู้ไหมมีมันโถขนมจีบอย่างแน่นไปหาซื้อเอาละกัน
ไม่ได้แถมนะของซื้อของขายปะโถเอ้ย

เป็นรอยจูบครับเพราะช่วงนี้มันเทศกาลแห่งความรัก
เมนูพิเศษเลยครับพี่ฝนชื่อว่า ซาลาเปาไส้หมูลักหลับ

เป็นไง มีการประทับรอยจูบเอาไว้
นี่เจ้าของร้านตอนนี้ปากเบิร์นแล้วนะคะ
เพราะว่าจุ๊บสาระเป๋าทุกลูกเลย
ไม่ได้ใช้ปากตัวเองครับพี่ฝนเขาใช้อย่างอื่นวาดลงไปแทน
น่าจะเป็นแบบตัวแบบมีมีปั๊มเนอะ
ครับไปถามคนนี้ครับนายภูมิสิทธิ์นะครับ
เลิศจรูนวิทย์หรือเฮียซูม
เขาบอกว่าสาระเป๋าไส้หมูลักหลับเนี่ยเป็นสาระเป๋าเพื่อสุขภาพนะ

เพราะมันผสมกับสมุนไพรโดไม่รู้ล้ม

เรียกได้ว่าผสมผสานกันเป็นอย่างดี
ถ้า ถ้ากินขนาดนี้ไม่ต้องรักหลับแล้วล่ะค่ะ เออ เฮีย ซูทำไมครับ ก็คือหลับไปด้วยกัน เลย จะได้มีสุขภาพที่ดีเ อางี้ละกันเ ขาบอกว่า หลับไปด้วยกันเลย เออ อ๋ อ

ผสมสมุนไพรนะครับทุกอย่างลงไปในเนื้อแป้งที่มีความละเอียด
แล้วบอกเลยนะว่าวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยอย่างดี
ก็คือแป้งสาลีและเนยแท้ซึ่งมันแพงกว่าเนยอย่างอื่นเนี่ยนะฮะ

อีกทั้งเขาบอกว่าสาระเป๋าที่เนี่ยมีคุณภาพดีต่อสุขภาพ
ลูกค้าสามารถรับประทานได้แบบยาวไปเลย
ตอนนึ่งสุกใหม่สาระเป๋ามันจะยังไง
ลักษณะกลมโตเนื้อแป้ง ฟูนุ่มได้กลิ่นหอม อา

สำหรับไส้เนี่ยนะฮะก็เพิ่มความหวานด้วยนะ
แล้วก็ยังไงรู้ไหมเขาเพิ่มความน่ารักอย่างที่เราเห็นตอนแรกเลยครับพี่ฝน ยังไงคะอ่า
รอยจูบรอยจุ๊บประทับประทับกันเอาไว้

เฮียซูมนะครับเขาจะนำสาระเป๋าไส้หมูลักหลับเนี่ย
ขออีกทีสิคะ Food in Love ลิ้นเป็นอะไรก็ไม่รู้
ที่จังหวัดพิศนุโลกก็คือสิบสอง สิบสาม
พรุ่งนี้ด้วยไหมไม่รู้เหมือนกัน
ประชาชนชาวพิศนุโลกดูเราอยู่ตอนนี้
คุณออกไปที่งานวันนี้ยังทันนะ

ใช่ครับออกไปดูนะครับว่าเขาจัดงานกันอะไรยังไง
เขาบอกว่าเขาจะแจกสาระเป๋าให้กับคู่รักนะครับ
ทุกคู่คนละสองลูกต่อหนึ่งกล่อง
ก็แจกให้ด้วยนะคือถ้าซื้อหนึ่งกล่องอาจจะแจกสองลูกอะไรแบบนี้
มีโปรโมชั่นแถมให้สำหรับคู่รัก
งั้นฝนจะควงไปหลายคนเลย

ให้ได้ลิ้มลองกันจำนวนห้าร้อยลูกเลยทีเดียว
ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นเดือนแห่งความรัก
หมายเลขโทรศัพท์ เฟซบุ๊คแฟนเพจผมขึ้นให้แล้วนะคุณผู้ชม
ลองไปเปิดเสิร์ชหาดูเอาแล้วกัน
ค่ะเยซึมนะคะซาลาเปาโบราณ
ใช่ครับโอ้โหน่ารักนะ